เราเจอกับญี่ปุ่นนะครับเป็นงานที่ยากสายนี้ก็ไม่ธรรมดา
และสุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็แพ้ญี่ปุ่นไปแต่ยังมีลุ้นในการเข้ารอบครับ
นัดแรกไทยเสมอกับอีรักษ์ สามสาม นะครับได้ประตูในช่วงท้าย
ขณะที่ญี่ปุ่นชนะเกาหลีเหนือ ห้าต่อสอง ก็เป็นเต็งแชมป์นะครับของกลุ่มนี้อยู่แล้ว
จังหวะแรกครับญี่ปุ่นนำหนึ่งศูนย์นะครับจากทางไทเซมิยาชิโร่ครับ
อาเบดิล่าเข้าไปก่อนนะครับนาทียี่สิบเจ็ดแล้วก็ได้ซ้ำง่ายๆเลยครับ
จากนั้นครับจังหวะจ่ายทะลุลูกนี้แต่งเข้าในแล้วก็ยิงง่ายๆเลยครับ
นาที สี่สิบสอง ฮิโรกิอาเบะจ่ายให้กับ โคกิไซโตะนะครับแตะหลบทางกฤษวัฒน์คงคตแล้วก็ยิงเข้าไป
และนาทีสี่สิบสี่ครับก่อนจะจบครึ่งแรกไทเซมิยาชิโร่ปั่นฟรีคิกเข้าไปครับ
ลูกที่สองของตัวเองในเกมนี้ญี่ปุ่นนำ สามศูนย์ ครับ
เกมแทบจะปิดตั้งแต่ครึ่งแรกแต่ว่าเวลายังเหลือแล้วถ้าประตูแรกของไทยมาเร็วมีโอกาส
และนาทีห้าสิบสี่ครับจังหวะนี้ของทีมชาติไทย
สุพนัทเหมือนตาครับเพิ่งลงมาแทนธีรพักษ์เปลืองนาไม่ถึงนาทีได้บอลจาก
สิทธิโชคพาโสครับหลุดไปยิงให้กับไทยไล่มาหนึ่งต่อสามเวลาเหลือเลยนะครับ
พอที่จะบี้ได้เหมือนกันแต่สุดท้ายเราทำดีที่สุดก็คือเท่านี้แหละครับ
ญี่ปุ่นก็ปิดเกมชนะไป สามต่อหนึ่ง ครับ มี หก คะแนนเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้ว
ส่วนไทยนั้นมีแต้มเดียวยังมีลุ้นในการเข้ารอบนะครับ
ซึ่งนัดต่อไปนั้นไทยต้องชนะเกาหลีเหนือให้ได้แล้วก็ลุ้นให้อีรักนะครับไม่ชนะญี่ปุ่นนะครับ
ยังดีนะครับที่เกม เมื่อวานเนี่ยอิรักก็แพ้เกาหลีเหนือไปศูนย์ต่อหนึ่งกันนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลไทยครับลงแข่งขันนัดสุดท้ายในวันนี้ครับ
ในเวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับปูปิสก็ให้นักเตะผ่อนคลายยืดกล้ามเนื้อ
แล้วก็ลงสระว่ายน้ำในโรงแรมที่พักไม่มีการฝึกซ้อม
ก็บอกเลยนะครับว่าอุสเบย์นั้นเป็นอีกทีมที่แข็งแกร่งและทำผลงานได้ดีในเอเชีย
ก็รู้ว่าจะเล่นอย่างไรซึ่งจุดที่ไทยได้เปรียบก็คือความปลาดเปรียวแล้วก็ความเร็ว
แล้วก็จะใช้จุดนี้เล่นงานก็เป็นเกมที่จะพิสูจน์ว่าผู้เล่นชุดนี้แข็งแกร่งแค่ไหน
เชื่อว่าด้วยความมุ่งมั่นของนักเตะนะครับบวกกับเสียงเชียร์จะช่วยไทยนั้นคว้าแชมป์สมัยแรกในรายการนี้ได้ครับ
ทีมไทยมี หก แต้มนะครับจาก สอง นัดชนะรวดชนะอังกฤษ สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะมาเลเซียไป เจ็ดหน
ส่วนอูสเบกิสถานมี สี่ คะแนนนะครับชนะมาเลเซีย ห้าศูนย์
แต่ว่าเกมที่สองเนี่ยพลาดเสมอกับอังกฤษหนึ่งต่อหนึ่งแบบน่าแพ้เลยครับ
มาตีเสมอได้ในช่วงนาทีสามสิบเก้าก่อนหมดเวลาหนึ่งนาที
โปรแกรมในวันนี้ครับเน้นย้ำกันหน่อยสองคู่บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีอังกฤษเจอกับมาเลเซีย
ก็คู่นี้นะครับใครชนะก็จบอันดับสามนะครับถ่ายทอดทางยูทูปของไทยรัฐ
เวลาสี่โมงเย็นจะเริ่มเข้าสัญญาณแข่งขันเวลาสี่โมงสิบห้านาทีครับ
คู่นี้ใครชนะเป็นแชมป์ทันทีแต่ว่าไทยเนี่ยเล่นง่ายนิดนึง
เล่นเสมอก็ในทางฟุตซอลฟุตบอลกีฬา
เล่นค่อนข้างยากครับต้องใส่เต็มที่ด้วยกันทั้งสองทีม
คู่ที่ถ่ายทอดนะครับเน้นย้ำอีกครั้งสี่โมงเย็น